รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใคร
อกใคร มูไนท์ คุณผู้ชมครับ ตามที่เคยได้ให้สัตย์สัญญากันไว้ในรายการมูไนท์
เทพอิทธิฤทธิ์ไอ้ไข่กุมารเทพแห่งวัดเจดีย์ว่าถ้ามีโอกาส
และได้สมสำเร็จดังปรารถนาคุณมดดำและคุณหนุ่มกัญชัย
เจ้าพ่อเจ้าแม่ขามูเตลูของเราจะต้องมาสักการะกราบไหว้สักครั้งในชีวิต
แล้วเรื่องราวปฏิหารย์ที่ขอไว้นั้นก็เกิดขึ้นจริง
ทำให้วันนี้ครับสองขามูของเราต้องเตรียมตัวกันตั้งแต่ไก่โห
รีบไปเช็คอินที่สนามบินนานาชาติดอนเมือง
เพื่อขึ้นเครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เอเชีย
บินลัดฟ้าไป landing ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จากนั้นนั่งรถตู้ออกจากสนามบินมีป้ายบอกทางไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่ตลอดทาง
ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ก็จะถึงวัดเจดีย์อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ใครที่ไม่เคยไปไม่ต้องกลัวหลงทาง
เพราะตลอดทางจากถนนใหญ่ไปถึงตัววัดเจดีย์
จะมีรูปปั้นไก่ตัวใหญ่สูงราวสองเมตร
ตั้งเด่นเห็นแต่ไกลเรียงรายตลอดระยะทางยาวกว่า หก กิโลเมตร
ขับตามไปเรื่อยๆจนไปถึงวัดเจดีย์แน่นอนไม่มีหลงครับ
เข้าสู่รายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะฮะวันนี้ต้องบอก
ขามูขั้นเทพของเราเนี่ยนะครับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศเดี๋ยววันนี้ไม่ ได้มาด้วย ขอแยก เขาขอ แยกเขาขอแยก

การเดินทางครั้งนี้เราต้องขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียครับ

อภินิหารของไอ้ไข่วัดเจดีฮะ ครับ
ตามที่เราสัญญาไว้คือเราเคยไปบน
ตอนนั้นไอ้ไข่คนที่เชื่อเรื่องไอ้ไข่เนี่ย

แล้วเราก็ไปบนเขาบอกว่าถ้าสมมุติ เรตติ้งดี

ปรากฏว่าเทปไอ้ไข่เป็นเทปที่เรตติ้งสูงแทบจะเป็นสูงที่สุดของเราเลย
น่าจะเป็นสูงที่สุดเกือบสูงที่สุด
ถูกต้องนะฮะวันนี้เราเลยเดินทางมาถึงที่นี่เลยฮะ ถูกต้องนะครับ

โอ้โหเห็นความศรัทธาของชาวบ้านแบบเยอะแยะมากมายจริงนะครับ

จะมีไก่นะฮะเป็นเหมือนกับเป็นไก่ชนเนี่ยเป็นรูปปั้นนะ
สูงท่วมโบสถ์คุณผู้ชมครับคืออันนั้นคือเรียกว่าเป็นฮะ
เป็นความศรัทธาพลังความศรัทธานะครับ รวมถึงนะฮะพอเข้ามาข้างหน้าเนี่ยจะเห็นเป็น

กองประทัดเลยใช่ไหมเป็นเศษประทัดที่เขาจุดอยู่เนี่ยเป็น

คุณหนุ่มก็ไม่พลาดจัดซื้อหาของชุดใหญ่ไฟกระพริบเพราะเรื่องหมู่ต้อง

เวลาไหว้ใครต้องเอาชุดทหารเพราะอะไร

มันชอบหยอกล้อทหารเมื่อก่อนสมัยก่อน

แล้วทหารมาพักในวัดเนี่ย

ไอ้ไข่ก็เป็นเหมือนเด็กอะเห รอ แล้วทำไมไอ้ไข่ถึงชอบไก่ นั่นนะครับ เมื่อก่อนสมัยก่อน

ถวาย ส่วนใหญ่ถวายเป็นชุด

คือเด็กก็จะเอากลับไปใส่ได้ด้วย ครับ

แล้วไก่เนี่ยเวลาเขาถวายเขาถวายเป็นคู่อะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

เวลาขอไอ้ไข่ขอเรื่องอะไรถึงจะดี

ก็มีเงินมีทองขึ้นมา แม่คุณบูชาไอ้ไข่ชุดใหญ่เลยขอไปดูแท่นบูชาไอ้ ไข่ คุณหน่อย อ่าครับ อ่า ครับได้ครับ
คุณก็บูชาไอ้ไข่เหมือนกัน ครับน้ำแดงขนมเปี๊ยะไข่ต้มครับ คุณอยู่ตรงนี้มานานหรือยังฮะ
ผมก็เปิดผมเปิดร้านอยู่หกปีแล้วพี่ผมเปิดร้านแรกเลยครับ

ผมก็ ทุกวันเสาร์อังคารผมจะไหว้น้ำแดงขนมเปี๊ยะไข่ต้มน้ำ เปล่า อืม

ยังไงบ้าง บางคนมันแล้วแต่บุคคลด้วยไงพี่
บางคนก็ไปเข้าหาแบบนี้ผมไม่เคยเจอนะ
อืมอืมนี่ห้อยอะไรอยู่ฮะ ขอดูหน่อย ห้อยไข่นะครับ
ครับ ก็ผมอยู่แถวตรงนี้เกิดแถวนี้ อันนี้ได้มาจากไหนฮะ

อะแล้วก็หยิบเอาอะ แล้วก็เอา

อ๋อเมื่อก่อนใครอยากได้เท่าไหร่ก็หยิบเอา

เหรียญนี้มีประสบการณ์อะไรบ้าง

ผมก็ ไปไหนผมคล่องนะ

ครับ ผมก็เริ่มเปิดมาหกปีแล้วพี่ผมเริ่มเจ้าแรก เรียกว่าเนี่ยครับ ของเขาหมด
เจ้าอาวาสก็บอกว่าให้ขายของแบบเนี้ย อ่า อ๋อ
จองเป็นข้ามปีนะ อ๋อเหรอ

บางบางของผมไม่ต้องถึงปีอะพี่

ครับผมเดือนหนึ่งก็มีช่างปั้นอยู่ที่บ้านนะครับ อ๋อ
เปิดมาหกปีเลยถึงขนาดมีช่างปั้นอยู่ที่บ้านแล้ว

โอ้โหหลายล้าน

พ่วงข้างเนี่ย เออ จนไมอ๋อเหรอเมื่อก่อน คือจนเลยเหรอ

ฉันเอานี่ ฉันเอานี่ฉันเอานี่
โชคลาภเงินทองรวยเงินทองเอาอย่างละ
ตัวไปดูของกินหน่อย ถ้า

อ๋อหมายถึงเขาถึงมีประทัดจุดทั้งวันทั้งคืน
มี มีทั้ง วันครับวันเสาร์เยอะสุด ใคร ชอบ
นี่นี่นี่แค่นี้พอไหมไอ้ไข่ชอบไหม
ได้แล้วพี่ก็แล้วแต่เราเอาไปไง

เอานี่ชุดหนึ่งอะ
โอเคนะ ฮะ ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนี่ มาแล้ว
เขาบอกว่าต้องมีขนมป้งขนมเปี๊ยะนี่ไง ถูกต้อง

ที่ขายอะ จริงไม่อยากจะเชื่อเมื่อก่อนขับซาซา ซาเล้ง เออ
วันนี้คุณคิดดูว่าขายไก่ปีละเป็นล้านล้านตัว

เดี๋ยวก่อนถวายแป๊บหนึ่งนะฮะเรามีกูรูท่านหนึ่งนะครับ
จะมาแนะนำวิธีการไหว้ด้วยนะครับว่า ต้องไหว้ยังไงนะครับอ๋อ
รวมถึงประวัติความเป็นมาต่างนานาของไอ้ไข่ด้วย

ผมเป็นลูกวัดลูกศิษย์วัดนี้ครับ

วิธีการไหว้ขอพรใช่ไหมครับ
แล้วก็แก้บนนะครับก่อนหนึ่งก็เริ่มต้นจากดอกไม้นะครับ
แล้วก็ดอกไม้มาบูชาพระพระ รัตนตรัยครับ

ถ้าหากว่ามาไหว้พระรัตนาไตร
มาขอพรจุดธูปสามดอกนะครับ

ถ้าหากว่าแก้บนไอ้ไข่คือจุดธูปหนึ่งดอกนะครับ
แล้วก็มาจุดธูปกับธูปเทียนหน้า หน้าศาลา
แล้วก็นำดอกไม้มาถวายพระประธานมาบูชาพระ
แล้วก็นำแผ่นทองมามาปิดที่หนึ่งองค์ไอ้ไข่ เดี๋ยวนะฮะ
คือแผ่นทองเนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดมาที่นี่นะฮะ
จะมีทั้งหมดห้า แผ่นด้วยกันเนี่ยนะครับ ห้าแผ่นครับ

ติดที่ตาไข่องค์ไอ้ไข่เด็กวัดจีดี
ปิดที่ไอ้ไข่นะครับเด็กวัดเจดีย์แต่องค์นี้ห้ามปิด องค์นี้ห้ามปิด นะฮะเพราะว่าองค์นี้ ห้ามปิดครับ ครับ อันนี้ร่องรอยทองเก่าที่เมื่อก่อนที่ไม่มี เต็มเลย ทองใหม่ไม่ได้
แล้ว นะครับให้ปิดองค์อื่น แผ่นที่สองติดที่ไหน องค์ครับ ครับ แผ่นที่สองติดพระประจำวัน
ของตัวเราเอง ตัว ตัวของเราเอง ครับ แผ่นที่สามไปติดที่ลูกนิมิตอุโบสถที่กำลัง จะฝังพระประจำวัน เกิดนะฮะซึ่งอยู่ทางด้านนู้นนะครับแผ่นที่สาม อ๋อที่

แผ่นที่สี่ไปติดที่ใบเสมานะครับ
ใบเสมาอุโบสถนะครับที่มี ต้อนรับเอาไว้ครับผม

แผ่นที่ห้าติดที่หลวงพ่อเพชรพระประธานอุโบสถวัดเจดีย์

คือทำตามนี้แล้วก็ขอให้ไข่ได้หมดเลย

เราเดินมาตรงนี้ตรงนั้นก็ไอ้ไข่อีก

เพื่อรองรับผู้ศรัทธานะครับ มหาชน
ถ้าองค์เดียวคือไม่พอพี่หนุ่มคุณพี่มดดำครับ

ท่านนี้คือทั่วเที่ยงหรือผู้ใหญ่เที่ยงหักเหล็ก
คนที่ อ่ากำเนิด

และเมื่อองค์สุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ไอ้ไข่ได้ไปเข้าฝันบอกว่าช่วยแก่รูปไม้ให้เราอีกครั้งหนึ่ง
หมายถึงว่าไข่เนี่ยไปเข้าฝันพ่อเที่ยง

ว่าช่วยแกะลูกใหม่ให้เราอีกครั้งหนึ่งเพราะ ลูกเก่าพังแสดงว่า

เวลาแสดงว่าพ่อเที่ยง ตอนยังมีชีวิตอยู่สามารถติดต่อกับไอ้ไข่ได้ ครับ ได้

เป็นคนที่รู้เรื่องไอ้ไข่ดีที่สุด ดีที่สุด

เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เกศสลักองค์ไม้

ทีนี้ก็คำว่าไอ้ไข่ก็เริ่มเกิดมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมา
เมื่อต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้สร้างเหรียญรุ่นแรกเพื่อได้แจกลูกศิษย์
ก็ไว้ที่ ไวพานใครอยากได้ก็หยิบเอา คุณใส่ไหมคุณมีไหม ลูกหาบ เออครับผม ผม
มีครับแจกลูกศิษย์ลูกหามาตอนฉลองพัดยศพระครูฮะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้ามาไหว้ไอ้ไข่ต้องมาไหว้พ่อเที่ยงด้วย

เป็นคน กำเนิดเหมือนกับคนกำเนิด รักษาตำนานให้พวกเราได้ศรัทธากันมาถึงปัจจุบันนี้ พ่อเที่ยง
ผู้ใหญ่เที่ยงซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าผู้หนึ่ง
ได้รับฉายาจากชาวบ้านว่าเที่ยงหักเหล็ก
เพราะสามารถหักเหล็กได้ด้วยมือเปล่า
มีคนเคยเห็นผู้ใหญ่เที่ยงเด็ดหัวตะปูออกได้โดยง่ายปานเด็ดถั่วงอก
และผู้ใหญ่เที่ยงยังเป็นอีกหนึ่งที่มีญาณพิเศษ ที่สามารถติดต่อกับไอ้ไข่ได้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เจ้าพ่อเจ้าแม่มูเตลูมาถึงถิ่นวัดเจดีย์ทั้งที
ต้องพิเศษสุดๆครับงานนี้เจ้าถิ่นอย่างคุณตูนพร้อมด้วยบ่าวแก้ว
จากที่เคยเป็นแขกรับเชิญมาออกรายการมูไนท์ของเราเมื่อครั้งที่แล้ว
ก็ขอมานั่งบอกเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์อีกครั้งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
เรานัดคุณตูนเอาไว้ครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่มีความรู้เรื่องไอ้ไข่เป็นอย่างดีด้วย
แถมเจอเรื่องราวเหลือเชื่อมากมายกับตัวเอง เรียกได้ว่ามูจนปังสุด
ถูกต้องนะครับเพราะว่า สวัสดีฮะคือคุณตูนเนี่ยเคยมาออกรายการมูไนท์กับเราไปแล้วรอบหนึ่งถูกไหมฮะ วันนี้สวัสดีฮะ
เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยวันนี้ต้องมาถามประสบการณ์ด้วยว่าหลังจากที่ออกไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนที่ว่าเขาเขาแค่รู้เรื่องบอกไข่แต่เขาไม่เคยไม่เคยที่จะขอโน่นนี่นั่นอะไร
แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็โทรมาถามว่าเออการขอขอยังไงนู่นนั่นยังไงแล้วก็กลับไปแล้วเขาก็ได้
ได้ได้ได้ได้ได้อะ ใช่ค่ะอันนี้คือหลังจากออกมูไนท์ไปแล้วเหรอ แล้วเขาได้จริงๆอย่าง
ได้จริงๆค่ะ ก็เหมือนกับคุณที่คุณบอกเมื่อก่อนขับรถไปซื้อยาง ตามสวนยังจำคอนเทนต์ได้อยู่เลย ใช่ค่ะ
ไปขับรถไม่รู้จะได้ยางเท่าไหร่ทุกวันนี้มีรถมีบ้านหลังใหญ่ๆแล้วใช่
ต้องย้ายบ้านมาอยู่ที่ศรีชนนี่ บ้านอยู่ใกล้ๆวัดไอ้ไข่ด้วย ใช่ค่ะ ค่ะ
จุดประสงค์เลยเพื่อจะอยู่ใกล้ชิดไอ้ไข่แหวนวงนี้ก็ยังใส่อยู่ยังอยู่ที่คุณมาที่รายการเรา
เหมือนคุณจะรู้ว่าเราสองคนจะต้องมาที่นี่ ทำไมคุณถึงรู้ว่าเราสองคนจะต้องมาที่นี่
เหมือนกับเพราะว่าครั้งนั้นที่ว่าไปแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าตอนที่ว่า
คุณมดดำกับคุณกรรชัยเนี่ยพูดโน่นเนี่ยไว้อะไรอย่างเงี้ยว่า
แล้วก็รู้สึกมันมันแวบหนึ่งเข้ามาว่าสงสัยจะได้ต้องมาครั้งที่สอง
เหมือนกับอยู่อยู่มันก็ มันก็แวบขึ้นมาเองอะค่ะ เหมือนกับมันอยู่ๆมันมีความมั่นใจขึ้นมาว่าน่า
เขาบอก เพราะตอนนั้นจบอัดรายการปุ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวคุณสองคนก็ต้องมา ว่าจะมา ใช่
ตอนนั้นมดดำก็ยังบอกเป็นไปไม่ได้หรอกด้วยคิวเราสองคน
เบาแก้ว ครับผมหลังจากที่เขามาออกรายการคนเข้ากันเยอะขึ้นไหม
เยอะมากครับก็ส่วนหนึ่งของรายการมูไนท์ที่จะเป็นช่วยประชาสัมพันธ์ในทางของวัด
ได้ได้คนได้รู้จักของไอ้ไข่มากขึ้นนะครับของผู้ศรัทธาได้เดินทางกันมากขึ้นนะครับ
ก็เป็นผลให้เงินที่ไหลเข้าวัดเพื่อจะได้บูรณาการวัดได้ต่อไปก็ เริ่มมากขึ้นนะ อืม
คุณรู้จักกับไอ้ไข่มานานแค่ไหน อ่าผมได้สืบทอดในการนับถือสืบทอดมาจากคุณคุณคุณคุณคุณย่านะครับ
เพราะว่าผมถามคุณย่าว่ารู้จักไอ้ไข่ไหมคุณย่าบอกว่าแกก็นับถือตามทวดนะครับ
เพราะไอ้ไข่เนี่ยเป็นเด็กวัดสมัยอยุธยาครับพี่ มดดำครับครับผมตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย
ตั้งสมัยวัดล้างอายุทยานะครับ แล้วก็คนในท้องถิ่นเนี้ยเขาก็นับถือมาตั้งแต่สมัยโบราณมานะครับ
แต่เมื่อก่อนก็ใช้ชื่อว่าเด็กวัด จะบุญคู่กับท่านเจ้าวัด
ท่านเจ้าวัดนี่คือพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ติดอยู่กับวัดอยู่ตอนนั้นสมัยวัดล้าง
ของหายของศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
สมัยผมเด็กเนี่ย ถ้าคุณย่าแกแก้
ให้แก้บนนะครับพี่มดดำเป็นวิธีการแก้บนที่ผิดแปลก
ผ้าล่อนจ้อนหมายถึงไม่ให้ใส่เสื้อผ้าเลย
แล้วก็ตีรังกา ตีลังกาถวายที่บ้านไม่ใช่ที่นี้นะครับ

คือวิธีการแก้บนในตอนนั้นผมยังเด็กมากแต่ผมโดนที่คุณย่าใช้ให้แก้บนให้หลายครั้ง
เห็นบอกตอนนั้นคุยกับทางคุณตูนคุณตูนบอกว่านอกเหนือจากคำว่าไอ้ไข่แล้ว

คุณเรียกบ่าวไข่มีอีกไหมฮะชื่อ
คืออย่างนี้ครับพี่หนุ่มครับคือผู้ศรัทธากลัวบาปปากบาปคำในการเรียก

จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นคำไม่สุภาพมาสมัยอยุธยาอ้ายอีนี่คือเป็น นามสุภาพ นะครับ อ๋ อ
เป็นนามที่ เรียกใช้กล่าวขานกัน นะครับอ้ายอีเป็นเด็กน่ารักอืม อืมอืม
และทางวัดมันก็มีเจตนาจะเรียกไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เพื่อรักษาตำนานเอาไว้ให้มันถูกต้อง
ต่อไปผมกลัวว่าบ่าวไข่ตามผู้ศรัทธาก็ไม่เป็นไรครับ
ไอ้ไข่เหมือนเดิม ต้องถามคุณบ้างดีกว่า ครับ
ตัวคุณเองเคยมีประสบการณ์อะไรโดยตรงกับไอ้ไข่เคย
เคยฝันเห็นเคยเจอไอ้ไข่เป็นตัวตัวบ้างไหม เอ่อ
ผมตามตามประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ตอนนั้นผมอยู่กับพระอาจารย์
ก็ได้วาดรูปนี้ที่หลานได้วาดรูปรอดตายจากสึนามิมา

มีจิตกรรมมีจิตกรคือหลานผมเอง
ได้รอดตามจากสึนามิและเขาจะมาบวชถวายไอ้ไอ้ไข่

แล้วก็ร้านเขาอยู่ที่ริมทะเลพี่มดดำก็อยู่ๆวันนั้น
มันก็เป็นโดนจิตโดนใจว่าไม่ต้องไปทำงาน

คือคนจิตรกรคนนั้นก็คือชื่อหลวงเขียว
เรียบร้อย เขาไม่ได้ไป แต่เขาไม่ได้ไป

เพราะตัวเขาเองเขานับถือไอ้ไข่มากแล้วมีติดคอติดตัวอยู่ด้วย
ก็เลยคิดว่าเสียงที่กระซิบนั่นคือ ไอ้ไข่ ไอ้ไข่ มาช่วยเขา
แล้วเขาหลังจากนั้นนะเขาก็มาเข้าวัด จะมาบวช ถวาย ใช่ มา บวชที่เนี่ย
แล้วก็เราได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะวาดรูปไอ้ไข่ให้เป็นรูปแรกและรูปสุดท้ายและ
จะไม่วาดให้ใครเด็ดขาดแม้จะใครมาจ้างเป็นหมื่นเป็นล้านเป็น

ก็เลยมีการวาดรูปไอ้ไข่ไว้ตรงนู้น

ต้นฉบับรูปจริงก็เอาเก็บเอาไว้ตอนนี้เป็นรูปอะคริลิก
เพื่อจะได้รักษาไว้ยาวนาน
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เว้นได้ให้ฤกษ์ วาดกลางคืนนะพี่มดดำนะ
ตีเก้าเก้านาทีภาษาถิ่นบ้านเราอะนะกลางคื
ที อะครับใช่ครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาวาดจนเสร็จถ้าไม่เสร็จเขาจะไม่เลิกวาด เสร็จก็ประมาณผมมีผมนายสุรัตน์เพชรทัพพระพิชิตคือเจ้าวาดองค์ปัจจุบันได้เฝ้าเวรยามเพื่อ เป็นเพื่อนคนวาดอยู่นะครับ ตีสามพี่ ก็สามทุ่มสาม
ดำไอ้เพื่อนผมอีกคนหนึ่งนอนนอนหลับอยู่ที่เฝ้าอยู่ ก็หัวเราะ

แล้วอยู่อย่างไรก็บอกผมที่ผมผมไม่เคยเห็น
แล้วก็เดินลุกขึ้นมาจากที่นอนแล้วบอกว่า
แก้ผ้ามีมีผ้าสะพายเหน่งเราเรียกนะ

ช่างเลยลบรูปนั้นหมด
อ๋อ แสดงว่า
ตอนที่วาดรูปไอ้ไข่รูปนี้

ไข่เข้ามาดูตอนที่เขาวาดหมดเลย

แบบมาแบบบอกโดนบันดาลอะไรอย่างนี้
วาดตามจินตนาการของช่างพี่หนุ่มครับ

ก็มีรูปอย่างเดียวครับที่นิมิตกับทวดเที่ยงที่เราเห็นอย่างนี้ครับ
แล้วก็หลวงเขียวก็ได้วาดตามตามนิมิตของเขาอะครับพี่หนุ่ม

แสดงว่ารูปวาดอันนี้เป็นรูปที่น่าจะเป็นตัวตนไอ้ไข่มาก ที่สุดครับ

เพราะมาจากการที่เขามาเข้ามาบอกอะ

คุณตูนเคยขอได้เงินสูงสุดเท่าไหร่คุณตั้งใจขอให้ใคร

คือเขาเขาดูแล้วเขาก็เหมือนกับเขาศรัทธา

งั้นถ้าเกิดว่าไอ้ไข่วัดเจดีมีอยู่จริง
อยู่เขาก็บอกว่าคือธุรกิจเขาย่ำแย่

เขาบอกว่าขอให้เขาถูกรางวัลสักหนึ่งครั้ง

เพราะว่าเพื่อนตกงานปั๊บแล้วก็วุฒิการศึกษาเขาก็ไม่มี
แล้วก็เขาบอกว่าไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้

แต่ว่าให้เราระลึกจิตจริง
ว่าเออขอให้แกช่วยเราเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะ
เพราะว่าอยากเลี้ยงลูกอยากอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเขามีแค่ รูปถ่ายใบเดียวสองนิ้ว ไป
พอไปสมัครปั๊บเขายังกลับขับรถกลับมาไม่ทันถึงบ้าน
เขาก็โทรว่าพรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยค่ะ
ตรงนี้ผมว่ามันเป็นของหน่วยหน่วยโชคลาภของส่วนบุคคลพี่มดดำ แต่อะไรพี่มดดำระหว่างที่เราไหว้
สิงคโปร์มาเลเซีย อ๋อสิงคโปร์ประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆแถวๆนี้ นักธุรกิจมีไหมนักธุรกิจ

ธุรกิจนะครับที่ว่าของสิงคโปร์ของประเทศไทยเนี่ย
แล้วครับงั้นวันนี้เราขอบคุณทั้งสองท่านมากนะฮะ

ครับ ขอบคุณมากครับครับ ครับ เดี๋ยวยังไงถ้าผมกับคุณพระดำนะฮะได้สมปรารถนาเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มาถึงถิ่นวัดเจดีย์ทั้งที ต้องพิเศษสุดๆครับ
งานนี้จึงขอนัดคุณตาชำนาญแก้วทอง
ซึ่งเป็นลูกหลานของผู้ใหญ่เที่ยง
จะมาเล่าถึงเหตุการณ์เหลือเชื่อและปาฏิหาริย์จากไอ้ไข่ให้ฟังกันครับผม
ที่นั่งอยู่ข้างๆผมแน่นอนครับลุงชำนาญ
ซึ่งถือว่าเป็นหลานนะฮะของทวดเที่ยงหรือพ่อเที่ยงเราพูดถึง
ผู้เป็นคนที่เรียกว่าแกะสลักนะฮะ
รูปไม้หรือหุ่นไม้ของไอ้ไข่ขึ้นมาจนทุกวันนี้เนี่ยนะครับ

จากประวัติเนี่ยคนเชื่อกันมากนะว่า

เป็นคนมีวิชาอาคมแก่กล้าอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า หักเหล็ก

ทวดเที่ยงเป็นคนที่ติดต่อกับไอ้ไข่ได้ใช่ไหมฮะ ได้

แสดงว่าทวดเที่ยงของคุณลุงติดต่อกับไอ้ไข่ตลอด
จนไอ้ไข่มาฝันมาเข้าฝันเป็นเด็กแก้ผ้า
ตอนนั้นทวดเที่ยงได้เล่าให้ฟังไหมครับว่า

แกะสลักไอ้ไข่ มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้น บ้างไหมฮะ ฟ้า เฟ้อคลึ้ม
มีอะไร แกทำแต่ตัวแก คนอื่นไม่ได้เข้ามายุ่ง ไม่มี

คนเดียวแล้วมาไว้ที่ในโบสถ์ โบสถ์เก่า เขาใช้เวลาแกะสลักอยู่นานไหมฮะ

เคยถามพ่อเที่ยงไหมว่า แกะสลักเนี่ย เหมือนกับตัวไอ้ไข่ไหม ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ ถามแต่ บอกว่าไอ้เคยอยู่อย่างนี้แหละ
พิธีปลุกเสกปีสองหกนะเรียกว่าจุดเทียนคาบ ถูกไหมฮะ

ไม่รู้ร้อยเก้าเล่มหรือว่าเก้าสิบเก้าเล่มลุงไม่แน่ใจแล้วตรงนี้ เออ
เราต้องต้องจุดขนาดนั้นเลยฮะ จุด ลง
จุดนั่งอยู่สามคน และพระผู้สวดสี่สี่องค์
แล้วมีไข่ออกมาอภินิหารอะไรไหม
เคยเห็นหนอนที่มันกินของเหม็นของเน่าไหม อ่า

เหรียญเนี่ยเหรอ
เหรียญอยู่ในถุง ดิ้นอย่างกระดอน
เหมือนกับนอนถ้าพูดว่า นอนขี้ควาย

ในถุงสิบถุงเป็นอย่างนั้นทุกถุง

ของหายของสูญนี่ได้ทันที
ใครของที่ต้องการอะไรถ้าได้ผล
จำไว้ด้วยต้องขวิดตุงถวาย

เหมือนที่เป่าแก้วทำเมื่อกี้บอกมา

ตีรังกาถวาย ลุงเคยแก้แล้ว แต่ตรงในวัดทำ มีคนเคยมาทำไหม
มีคนมาทำด้วยเหรอ เรียกว่าเป็นอีกตำนานหนึ่งนะครับ ทำกลางคืน
เพราะจริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าไอ้ไข่เนี่ยมีหลายตำนานมาก
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเราจะไปคุยนะฮะกับคนที่รู้เรื่องประวัติความเป็นมา
เขาบอกว่าไอ้ไข่เนี่ยนะฮะมีส่วนเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อทวด
เหยียบน้ำทะเลจืดด้วยนะครับ เพราะหลวงพ่อทวดเป็นคนพายไข่มาไว้ที่วัดแห่งนี้
เดี๋ยวช่วงหน้าไปคุย อ่า วันนี้ ขอบคุณคุณลุงชำนาญมากๆนะ
เดี๋ยวหนูไปขอไอ้ไข่ก่อน ฝากไก่ไว้ด้วยนะ
อย่าบนผิดตรงนะ ไม่เอาไม่บนแก้ผ้าสิ
บอกได้เลยว่าวัดเจดีย์แห่งนี้มีพื้นที่กว้างขวางขยายใหญ่มากขึ้น
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะศรัทธาจากประชาชนที่มีต่อไอ้ไข่นั่นเอง
ผู้คนที่ยังหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรบนบานศาลกล่าวไอ้ไข่
ขอให้มีโชคได้ลาภในการเสี่ยงดวงหรือของหายขอให้ช่วยหา
แล้วนำสิ่งของมาแก้บนมิได้เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคก็เยอะด้วยเช่นกัน
วันนี้มาแก้บนค่ะขอก็บนเอาไว้ว่าขอให้สอบติด
ก็สอบติดคณะวิทยาศาสตร์มหาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ แก้ประทัดพันนัดกับไก่หนึ่งคู่ค่ะ
ให้ออกรถง่าย ให้ออกง่ายคือไอเอกสารอะไรแบบนี้ไม่ต้องมีปัญหาทีเดียวจบอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็อาทิตย์เดียวก็รู้เรื่องเลยเขาอนุมัติได้เลยสามวันอนุมัติออกรถได้ค่ะ

คนให้ลูกชายสอบปลัดได้ ตอนนี้ทำงานเป็นปลัดอยู่จังหวัดได้แล้ว ทำงานแล้ว
มาก็มีกองยาวแล้วก็ไก่ไก่ชน แล้วก็ประทัด
ขอให้การงานนะคะ ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออจากการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนึงก็สองสามหมื่นขอให้ได้เป็นหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยคือได้อะค่ะ ก็เอาชุดทหารกับประทัดนะคะ มันมา
ผมก็บนเกี่ยวกับสวนกับข้าวอะไรแบบนี้ครับ ได้ประสบความสำเร็จก็ มาแก้บนครับ บอกว่าเออเหมือนกับว่าผมว่าถ้าสมมติว่าทำนาครั้งนี้ได้สมมติว่าได้ประมาณสิบเกวียน หรือว่าสิบห้า อืม
เกียนก็ผมบอกว่าจะมาแก้บนคือก็พาเอิญมาใส่ทำบุญไปด้วยสุดทัศน์ไปด้วยครับ
บางทีก็เอาไก่มาถวายอะไรแบบนี้ บนคือว่า สิบครั้งก็ เป็นประมาณเก้าครั้งที่ประสบความสำเร็จตัวนี้ ไม่เชื่ออย่า
ลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ การมาในครั้งนี้นอกจากจะได้มาแก้บนและสักการะไอ้ไข่
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเจดีย์แล้วสองเจ้าพ่อเจ้าแม่ขาหมู่และทีมงาน
ยังได้เข้ามากราบนมัสการขอพรจากพระอาจารย์แว่นเจ้าอาวาสวัดเจดีย์
เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนจะไปพบกับคุณออสกูรูตัวจริง
ที่ใช้เวลาทั้งชีวิตศึกษาและสะสมวัตถุมงคลของขลังเกี่ยวกับไอ้ไข่
ชนิดที่เรียกว่ามีครบทุกรุ่นทุกอย่างเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้นะครับเรานั่งอยู่นะฮะกับเบาออสหรือตาออสหรือคุณออสนะฮะ

คุณเอกชัยศรีวิชัยบอกถ้าสมมติอยากจะได้พระเนี่ยให้มาหาคนคนนี้แหละแล้วคุณจะ ได้พระออส

ที่มดดำถืออยู่ขนาดนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ ก็คือพระ ไม่ใช่เหรียญไอ้ ไข่ เหรียญไอ้ ไข่
เหรียญไอ้ไข่ที่เมื่อกี้บอกว่าตอนทำพิธีจุดเทียนอะไรนะคุณ เทียนคาบ

ไว้เพื่อแจกตอนงานเลื่อนสมณศักดิ์พ่อท่านเทิมเจ้าวาดองค์

คุณหนุ่มอยากจับอยากจะบูชานี่องค์นี้เขาทำไว้หนึ่งพัน

องค์นี้เป็นเป็นองค์ที่หล่อขึ้นมาตอนปี
ปีห้าสิบหกรุ่นรับทรัพย์เป็นรูปหล่อองค์บูชารุ่นแรก ของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์
ต้องถามอย่างนี้คุณออสทำไมคุณถึงชอบสะสมวัตถุมงคลที่เป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นี้
จริงๆเมื่อก่อนผมเล่นสายหลวงปู่ทิม ศึกษาสายหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ซึ่งอยู่ระยองอะพี่ แต่เราก็ยังศึกษาเขาอะศึกษาจนดูออกอะว่าเก๊เทแท้เก๊อะไรอยู่ยังไง อืมอืมอืมอืมอืมอื
แต่เราไม่มีกำลังที่จะไปเช่าหรอกเพราะเล่นกันแพงใช่ป่ะ อืม
นึกในใจไอ้ไข่ก็ พระไอ้ไข่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านตัวเองทำไมไม่ศึกษา
แปลกนะ ก็ ก็เลย เริ่มเริ่มศึกษาจากไม่เป็น ไม่รู้ก็ถามถามพี่พี่เขาเขาที่เป็นผู้รู้ ก็เลย เริ่มต้นศึกษาฮะ
ศึกษามาเรื่อยแล้วก็เก็บสะสมมาเรื่อย ๆครับผม ฮะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องประวัติของไอ้ไข่กันนะฮะ
แต่ตอนนี้ถามก่อนนอกจากรุ่นแรกมีรุ่นไหนอีกบ้างที่เด็ด
นี่ถ้าเด็ดเลยนี่เลยครับ อ่า อัน อันนี้คือรูปหล่อ รุ่นแรกปี นี่นะฮะ อันนี้ คือ
สี่สิบหก ถูกชะตากับองค์นี้จังเลย ไม่เคยถูกชะตากับองค์ไหนเลยทำไม
ให้จะซื้อก็ซื้อพูดจากใจเลยจริงๆทำไมไม่รู้ถูกชะตากับองค์เนี้ย
อันนี้คือไม้แกะตะเคียนไม้ไม้ตะเคียนของของหลักเมืองปีสาม
ที่ท่านขุนพันธ์สร้างให้กับนครศรีธรรมราช

เป็นไม้ที่เหลือมาจากการแกะเสาหลักเมือง
แล้วก็อาจารย์เล็กฉันทิพย์พันธลักษณ์ราชเดช

ท่านก็จะเป็นเจ้าพิธีให้กับวัดเจดีย์อยู่ตลอด
นำมามอบเพื่อแกะรูปไอ้ไข่

รุ่นอะไรฮะเนี่ย อันนี้คือรุ่นกฐินห้าสิบเก้า

อย่างนี้ดีกว่าตอนทำพิธีปลุกเสก
รุ่นไหนที่มีปาฏิหาริย์ที่คนเห็นแล้วแบบว่าหาคำตอบไม่ได้

ก็เนี่ยครับนี่เป็นเป็นเหรียญสี่หก
รุ่นเนี้ย ตอนปลุกเสกนะปลุกเสกที่วัดนะครับ
คนระแวกวัดเนี่ยเห็นเป็นลำแสง ลงมาจากฟ้าเลย

คือละแวกชาวบ้านละแวกวัดแต่คนในวัดเขาไม่เห็นนะ
คือคนข้างนอกอะเห็นว่ามีลำแสง

ไม่มีครับสมัยก่อนกล้องถ่ายรูปคงหายากอยู่

ก็เลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่รู้สึกว่ามีปาฏิหาริย์ ใช่
แล้วเคยมีปฏิหารอะไรโดยตรงกับเหรียญรุ่นนี้ไหมฮะ
เหรียญรุ่นอ่าเนี่ยจริงๆก็คือจะเป็นรูปหล่อ
อันนี้คือคือปาฏิหาริย์ของพี่ชายผม

เงินเดือนเขาเป็นผู้จัดการโรงงานเงินเดือนสองแสน เออ
ครั้งนี้เขาเขาเบื่อแล้วอะพี่เขาทำอยู่ยี่สิบปีแล้ว

ก็ตำแหน่งเดิมตำแหน่งผู้จัดการโรงงาน อ่า

ขึ้นสักห้าหมื่นนะเป็นสองแสนห้า
พอไปปุ๊บเขาโอเคสองแสนห้า
แต่ในใจในใจพี่ผมเนี่ย

ห้าหมื่นจิ๊บจิ๊บกูอยู่โรงงานเก่าสบายกว่า
ขอใหม่พี่ไม่เอาสองแสนสองแสนห้าไม่เอา

ผมก็เลยก็บอกเองก็บนต่อสิ

เขามาวันมามาแก้บนวันเสาร์

วันจันทร์บริษัทที่ขอสามแสนเนี่ย

อย่างคนที่มาสร้างไก่ตัวใหญ่ใหญ่กว่าโบสถ์เนี่ย

ท่านนอนนอนนอนแบบเหมือนเอนเหมือนงีบ

เหรอ แล้วยังไง

ท่านก็หาหาที่ที่ที่มาว่าคือใคร

ท่านก็คงจะถามผู้ผู้ใต้บังคับบัญชาท่านอะไรเงี้ย ว่า เด็กเนี่ยอย่างนี้คืออะไร ว่ามี เด็กแก้ผ้า

เป็นไอ้ไข่ก็มาที่วัดพระอาจารย์บอกเงินสร้างโบสถ์อะ มีแล้ว

เป็นไก่แล้วกัน สองตัว สองตัว ตัวใหญ่มากสูงท่วมโบสถ์เลย อ๋อหมายถึงว่าคนมาทำบุญสร้างโบสถ์ตอนนี้พอแล้วไม่ได้อยากจะได้อะไร อีกแล้วคือพอแล้วไม่ ไม่ไม่

ไว้ให้ไว้ไข่ก็คือถือเป็นการสร้างโบสถ์เหมือนกัน
เพราะอยู่เป็นบริวารของโบสถ์

เห็นว่ามีเหตุการณ์เหลือเชื่ออีกหนึ่งเหตุการณ์
มีคนรอดจากการถูกยิง

อย่างเหรียญเม็ดแตงสี่หกเนี่ยก็ประสบการณ์เรื่องเรื่องเรื่องแคล้วคลาดเยอะเหมือนกัน

นอกเหนือจากเรื่องราวของเครื่องรางของขลังแล้ว
ผมอยากรู้ว่าทำไมไอ้ไข่ ถึงมาอยู่วัดเจดี

หลวงปู่ทวดเนี่ยธุดงค์จะไปกรุงศรีอยุธยา
แล้วท่านก็เลยแวะมาวัดเจดี
เพราะว่าวัดเจดีเนี่ยเป็นเหมือนทางผ่านสมัยก่อนโบราณ
แล้วก็วัดเจดีย์เนี่ยมีมีเพื่อนของท่าน

วัดเสมาเมืองที่ที่นครศรีธรรมราช
ก็เลยคล้ายว่าแวะหาเพื่อนสักหน่อย
พอแวะปุ๊บ ท่านก็ ด้วยญาณของท่านเนาะ
ก็รู้ว่าสถานที่แห่งนี้นะจะต่อไปจะเป็นที่รุ่งเรือง
ทางพระพุทธศาสนาเป็นหลักให้กับ ศาสนาได้ อืม
ครับก็เลยสั่งไอ้ไข่ว่าเจ้าอยู่นี่แหละไม่ต้องตามไปแล้ว

เด็กตามอย่างเงี้ยเป็นเหมือนมี ชีวิตเนี่ยนะ เป็นเด็ก เหมือนอ่าเป็น

ก็เลยมาพอมาถึงถึงวัดก็ฝากหัวทองไว้

ฝากหัวทองเสร็จท่านก็เดินทางธุดงค์ไปกรุงศรีอยุธยา อ่าครับผม อืม

คราวนี้พอหลวงปู่ทวดจะธุดงค์กลับมาเนี่ย

ก็จะอยู่ที่นี่ก็ ถ้าตามตำนานคือท่านก็เดินลงไปในสระ อ่าเดินเดิน อืม เดินลงน้ำไป
ลงน้ำไปหายตัวไปไม่เจออ่าทิ้งร่างไว้ ที่นี่ เอา แค่ดวงจิต ไม่ได้ จมครับเดินลงไปอะ จมไม่ ได้จม อืม อืม คือลักษณะเหมือนแบบเอาตัวเองทิ้งร่างไว้ ที่นี่แหละ ทิ้งอ่า ก็จมลงไปก็หายไปในน้ำคือมันก็ตาย แล้ว พูดตรงๆนะเหมือนกับ อ๋อเห รอ ไม่ ได้จม น้ำ
พลีตัวเอง ให้เหลือ พลีพลีชีพ ให้เพื่อที่จะวิญญาณอยู่ในนี้อยู่ที่นี่
แล้วก็ดวงวิญญาณก็สิงสถิตอยู่รักษาสถานที่ที่ที่นี่

ใช่กลัวกลัวท่านท่านจะพาตัวเองกลับไปไง

ใช่เลยกลายเป็นที่มาของไอ้ไข่เนี่ยเวลาบนไว้เนี่ย
จะต้องมาแก้เพราะว่าสัจจะของไอ้ไข่เนี่ยสำคัญไง

ชาวบ้านเคยมีใครเห็นวิญญาณในไข่บ้างไหม?
บางครั้งนี่คือถ้าเกิดลบหลู่ท่านเนี่ยคือ

มีพระพระที่จำพรรษาสมัยก่อนๆอะ

ใช่ครับคือแหวนแหวนสร้างมาแล้วห้ารุ่นพี่

นี่รุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรกจะสร้างสร้างสองแบบ
เมื่อก่อนต้องไปแจกตามคอนเสิร์ตเอกชัยศรีวิ
ก็นี่ไงเม็ดแตงนี่ ที่ก็ได้ชื่อว่าเม็ดแตงเอกชัยไงพี่

จริงพี่เอกมามาคอนเสิร์ตปีสี่สิบแป

คราวนี้ทางวัดเองหาเพื่อที่หารายได้เพื่อให้คนเข้ามาดูเยอะ
ก็เลยเอาให้กับหางบัตร
ไหว้ไอ้ไข่ยังไงหรือเวลาที่สมมติจะบูชาไอ้ไข่เข้าบ้านเนี่ย
จะต้องจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางอะไรก่อนบ้างไหม

เรียกเลยไข่เอ้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเ พราะว่าจริงๆอะในการบอกเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ก็บอกไข่เอ้ย
มันเป็นเป็นเป็นสายของกุมารมากกว่า

ท่านเป็นเทพเราก็คือนำท่านเข้าไปในบ้านแล้วก็หาที่เหมาะสม

เอาเอาพิธีการปฏิบัติก่อน
ไอ้ไข่เนี่ยพวกขนมเปี๊ยะน้ำแดงผลไม้เนี่ย
สามารถไว้ได้ของเล่นอะไรเงี้ย
แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือการทำบุญ

เพราะว่าที่วัดนี้ก็เพียบแล้วของเล่นของอะไรที่เขามาถวายใช่ป่ะพี่

แค่ว่าโอกาสของเราเนี่ยจะมาถึงวันไหน
ถ้าเกิดจะขออะไรสักอย่างหนึ่งไม่จำเป็นต้องไม่ใครหรอก

ขอนั่นอุ้ยดีต้องขอตรงนี้
ไม่ได้ศรัทธาก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นจะตามมา

เดี๋ยวถ้าสำเร็จเดี๋ยวจะมาเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตคนละลูกนะ
อีกหนึ่งภารกิจที่ต้องทำ
หากได้มาไหว้และแก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์ คือประทัดกล่องใหญ่ที่คุณมดดำและคุณหนุ่มกรรชัย
ตั้งใจที่จะมาจุดส่งท้ายก่อนลากลับกรุงเทพในวันนี้
ต้องบอกเลยว่าเศษประทัดเล็กๆที่กว่าจะทับถมกันจนกลายเป็นกองพะเนินมหึมาได้ขนาดนี้
ล้วนเกิดจากแรงศรัทธาของประชาชนทั่วทุกสารทิศที่ยังหลั่งไหลมาที่วัดเจดีย์อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้อย่างไม่ขาดสายครับ

คือเรียกว่าวันนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าบินกันมาที่นี่เนี่ยนะฮะเพื่อที่จะไล่ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าวัดเจดีย์ของไอ้ไข่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ในพื้นที่ของคุณครับจังหวัดของคุณอำเภอของคุณตำบลของคุณหมู่บ้านของคุณ

พวกเรารอท่านผู้ชมอยู่และแน่นอน
ที่สนับสนุนการเดินทางที่สะดวกสบายมายังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ชั่วโมงจากดอนเมืองสู่นครศรีธรรมราชแล้วจากสนามบินมาเนี่ย

เวลาของเราหมดแล้วนะครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้นำเสนอไปนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับแล้วแต่ใจของคุณเลย